รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ด
ใช้ได้คุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ตื่นเช้ามาออกกำลังกายสูดอากาศให้เต็มปอดกันดีกว่านะคะ
ช่วงนี้เนี่ยหลายสวนสาธารณะเขาก็ผ่อนผันแล้ว
แต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังนะเรื่องของการที่จะไอจะจามจะวิ่งอะไรเนี่ย
เว้นพื้นที่ห่างๆกันหน่อยละกันคุณผู้ชมส่วนเรื่องคำถามที่หลายคนอยากจะรู้เหลือเกินว่าภาพสวยงาม
หมอกที่มันพาดผ่านภูเขาแบบนี้ที่เรียกกันบ้านนะคุณผู้ชมว่าหมอกไหลเนี่ยมันคืออะไร
ทีมงานของเราสายตรงไปกรมอุตุนิยมวิทยาเลยค่ะสอบถามกับท่านโฆษกนะคะว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรคะท่าน
ท่านก็อธิบายในหลักวิทยาศาสตร์นะคะบอกว่าจริงๆแล้วมันก็คือฝนที่ตกหนักบริเวณภูเขา
ซึ่งมีต้นไม้มีป่าไม้เนี่ยปกคลุมหนาแน่นเมื่อฝนเนี่ยมันตกลงมามันสร้างความชุ่มชื้นมากจนเกินที่บริเวณนั้นเนี่ยจะเก็บความชื้นเอาไว้ได้
มันก็ระเหยเป็นไอน้ำลอยขึ้นมาก็คือหมอกทั่วไปที่เราเห็น
แต่เพราะเอิ้นค่ะคุณผู้ชมว่าลมมันพัดมาบริเวณนั้นอย่างแรงมันก็เลยพัดเอาความชื้นนั้นพาดผ่านข้ามภูเขาออกมาเป็นภาพที่สวยงามแบบนี้นั่นเองนะคะ
ถามว่าจะเกิดขึ้นได้อีกหรือไม่อย่างไรก็ต้องอยู่ที่องค์ประกอบนะคะเรื่องฝนเรื่องความร้อนแล้วก็ลมที่จะพัดมานั่นเองค่ะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศที่ว่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเป็นยังไงอาตรวจสอบข้อมูลจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมให้คุณผู้ชมดูภาพกว้างๆเลยสังเกตสองจุดใหญ่ๆบริเวณนี้นะคะคือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ที่อ่าวเบงกอลนะคะมันทวีกำลังความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งจุดนี้แหละมันดูดเอาความชื้นจากประเทศไทยมาก่อตัวให้มันเป็นลมหนักนะคะเพราะฉะนั้นบ้านเราช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีฝนจะตก
ปกคลุมเล็กน้อยขณะที่เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นอีกจุดหนึ่งนะคะนั่นคือพายุไต้ฝุ่นหว่องฟงที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะจุดสีส้มๆชมพูตรงนั้นนะคะตรงนี้ค่ะตอนนี้มันกำลังสร้างผลกระทบให้กับพ่อแม่พี่น้องในที่ฟิลิปปินส์แต่ว่ากลุ่มฝนนี้พายุนี้ไม่มาถึงประเทศไทยนะคะแต่วันนี้บ้านเราจะมีฝนเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือนะคะแถบจังหวัดตากนะคะรวมไปถึงภาคตะวันออกแถบจังหวัดชลบุรี
พังงา แล้วก็สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชช่วงบ่ายโมงบ่ายสามหรือหกโมงเย็นแต่ว่าโดยภาพรวมค่ะพื้นที่สีแดงตอนกลางนี้นะคะโอ้โหแดงชัดแดงเข้มสี่สิบองศาทนร้อนทนฝนกันไปหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมแล้วก็เตรียมรับมือให้ดีซื้อร่มซื้อชุดกันฝนไว้รอเลยนะคะเพราะว่าหลังสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดไปเนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีที่จะมีฝนตก
พร้อมกันแล้วค่ะเอาล่ะทำยังไงล่ะก็ต้องออกกำลังกายทำให้ร่างกายฟิตเฟิร์มแข็งแรงนะคะดิฉันเนี่ยเห็น สนามเด็กเล่นให้อุปกรณ์ออกกำลังกายมากมาย
ขอตัวไปออกกำลังกายกันก่อนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ